แม่บ้านประจันบาน
มาพบกันช่วงนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ
ไปช็อป ไปชิม ไปชิลกันแบบล้านลาสุดๆเลยนะคะ
ที่เรียกได้ว่าแม่บ้านประจันบาลเนี่ยนะคะ
นานทีจะมีหนุ่มๆเข้ามา

จะพาเราไปเที่ยวด้วยตัวเธอ
เดี๋ยวนะฉันอยากไปเที่ยวก็อยากไป

ถ้าฉันเดานะเขาจะต้องหล่อเลิศ

แล้วก็พี่ณเดชน์อย่างนี้แน่ๆเลยอะ เธอไม่ต้อง

อารมณ์ดีค่ะอารมณ์ดีกว่าเยอะ
และตอนนี้นะคะเขาก็ไปรอเราอยู่ที่บางลักษณ์แล้ว

ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ
กับช่วงพ่อบ้านล้านลา
สวัสดีครับผมผมแจ็คเชิญยิ้มเองครับ

สำหรับใครนะครับที่สุดสัปดาห์นี้เนี่ย
ยังไม่มีไอเดียว่าจะไปเที่ยว

ที่ว่าครบทุกอย่างเนี่ยมาที่นี่ครับ

แล้วก็คาเฟ่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม

พร้อมกับจิบกาแฟชิลๆกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับพี่ครับ เฮ้ยน้องสวัสดีนี่
พี่อยากมาเจอเจ้าของร้านที่ชื่อทอมอะ

ต้องใช้เด็กในร้านเป็นธรรมดา

มายังมายัง อยู่นี่เองทอมเอง เจ้าของร้านเอง อยู่นี่ครับผม ใช่

กราบขอโทษทีที่ใช้ไปตามเจ้าของร้านเนาะ
ตอนนี้เรามาแถวย่านบางรักครับพี่ครับ เป็นแหล่งที่เขาเรียกว่าคึกคักมากๆ ชาวต่างชาติเยอะทีเดียวเชียวครับผม
แต่ผมสะดุดนิดนึงครับกับชื่อร้านครับพี่ครับ เกลอนี่มันแปลมันมันความหมายมันคืออะไรพี่
ก็เกลอเป็นภาษาไทยเลยครับแปลว่าเพื่อนใช่ครับตามความหมายเลย
เสน่ห์ของที่ร้านพี่คิดว่าเสน่ห์ของร้านเราคืออะไร
ก็เราให้บริการครบวงจรเลยแล้วอาหารที่ร้าน เราก็อร่อยมากๆด้วย อืม
วันนี้ก็รู้ว่าคุณแจ็คมาทางเราก็จัดอาหารมาให้ลองชิมกัน

นะฮะ
ขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งขันโตกก็แล้วกัน
ครับขออนุญาตสลับนะครับเป็นอันนี้เป็นชุดอะไรครับพี่
เป็นชุดแกงเขียวหวานไก่ครับ แกงเขียวหวานไก่เหมือนเดิมครับ
เครื่องเคียงก็จะมีเป็น ผักทอดนะครับแล้วก็หมูสะเต๊ะเหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าเปลี่ยน ชุดแกงก็แล้วกันนะครับผม ชุดแกง
แล้วขออนุญาตชิมเป็น แกงเขียวหวานอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับ
รสชาติไม่ได้เป็นต้มยำกุ้งหรือว่าเป็นแกงเขียวหวานเนี่ย
ค่อนข้างที่จะมีรสชาติจัดจ้านนะฮะเครื่องเทศนี่รู้เลยว่ามันขึ้นมาบนจมูกเลยนะครับผม
แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะสไปซี่หน่อยเผ็ดๆหน่อย
พูดง่ายว่าถูกปากทั้งคนไทยแล้วก็ทั้งชาวต่างชาติด้วย ประมาณนั้นเลยนะคุณพี่นะใช่ครับ ครับ
เห็นเต็มขันโตกแบบนี้นะครับผมเมนูเต็มขนาดนี้เนี่ย
ราคาครับพี่ต่อขันโตกเนี่ยเท่าไหร่ฮะ ก็ในขันโตกหนึ่งเราก็จะมีตั้งแต่
Starter นะครับเป็นmain แล้วก็จะมีของหวานรวม ข้าวสวยด้วยชุดละ สองร้อยสี่สิบ บาทครับ ฮะ อืม
พี่ครับ ทานของขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่
เขาบอกว่ามีของหวานกับเครื่องดื่มที่ไม่แพ้กันเลย ใช่ไหม ใช่ใช่ครับ

นี่ล่ะนี่ล่ะที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ครับคุณพี่ทอมครับผม
ครับ เอาล่ะมองหน้ามองตารู้กันเลยครับว่าคืออะไรแต่ยังไงก็ต้องถามอยู่ดีครับ
ข้าวเหนียวมะม่วง อ่า แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ เป็นชาปูชิโน่ครับ
จะเป็นเอสเปรสโซ่กับชาไทย เอาล่ะนี่คือของหวานแล้วก็เครื่องดื่มท่านผู้ชมครับ
ที่บอกว่าแหมก็ไม่แพ้ของขาวเหมือนกันเหมือนเดิมครับ ขออนุญาตจิ้มนะคะ
ก็อร่อยเป็นสไตล์ไทยที่นักท่องเที่ยวชอบจะมาทานข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวทุเรียนอะไรประมาณนั้น อีกอย่างหนึ่งครับ เครื่องดื่ม ครับ
ทานยังไงพี่มันต้องใส่อะไรยังไงก่อนพี่ผมผมอยากให้พี่
ตัวนี้ก็จะเป็นทานง่ายๆเลยครับ ของเราเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งเอสเปรสโซ่
ทำเป็นก้อนเอาไว้แล้วพอถึงเวลาเราก็จะเป็นผสมชาไทยลงไป
แล้วก็ผสมนม แล้วก็มีฟองนมปิด ผสมมาแล้วเรียบร้อย ครับ อ๋อ อันนี้คือผสมมาแล้วเรียบร้อย
ไม่ต้องเติมเพิ่มเลย เพียงแต่ว่าเอามาให้ดูว่าส่วนผสมมันคือมีอะไรบ้าง ไม่ต้องเติม
ใช่ครับ งั้นขออนุญาตนะครับผมต้องคนต้องอะไรไหมครับพี่ อ่า
ดื่มได้เลยครับ ครับ ดื่มได้เลยเนาะเอาละ เย็นๆเลยนะพี่นะ

มันก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งความรู้สึกผมคือการดื่มกาแฟแล้ว
ใส่ชาไทยชานมไทยเนี่ย มันก็จะได้รสชาติของกาแฟที่เข้มข้นอยู่แล้ว
นะครับผมแล้วก็ ได้มันมี ติ่งๆของชาไทยอยู่ด้วยนะ
มันก็คือความเป็นไทยผสมกับกาแฟของเมืองนอกที่เขาทานกันนี่แหละนะครับผม
อย่างอย่างน้อยเราก็ไม่ลืมความเป็นไทยในการที่ใส่ ส่วนผสมในเครื่องดื่ม

เอาล่ะฮะเราทานอาหารของข้าวของหวานเรียบร้อยแล้ว
ทราบราคาก็เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมเขาบอกว่าด้านบนเนี่ย
ห้องพักเนี่ยสุดชิลเลยเป็นยังไงพี่ ใช่ครับ ก็นอกจากเรื่องอาหารที่เรามีชื่อแล้วเนี่ย
ตัวห้องพักของเราก็ถือว่ามีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ โดยห้องพักของเราเนี่ยก็จะมีเป็นเตียงสองชั้น ฮะ
แล้วก็จะเป็น ห้องเดี่ยวที่เหมาะกับเอ่อนักท่องเที่ยวแบบเป็นครอบครัวด้วยเหมือนกันอื ม
เอาล่ะเกริ่นขนาดนี้ท่านผู้ชมคงจะอยากเห็นแล้วนะครับว่าด้านบนเนี่ยห้องพักจะเป็นอย่างไร
แต่ตอนนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่ทอมมากๆนะครับผม ที่มาให้ความรู้เรื่องอาหารแล้วก็นี่ทั้งหมดเลยนะครับผมมากครับครับ
เดี๋ยวผมจะบุกขึ้นไปคนเดียวข้างบน ไปดูห้องพักด้านบนนะฮะ
ว่าจะสุดชิลสุดสบายแค่ไหน แต่ต้องช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแค่เปิดมาก็เลิศแล้วนะจ๊ะ
นี่พาไปดูเมนูทั้งถูกใจคนไทยแล้วก็ถูกใจชาวต่างชาติมากๆเพราะบ้านคนใหม่ของเรานี่ดีๆเนาะ

โอ้โหเมนูอาหารขนาดนี้เธอห้องพักจะขนาดไหน
จะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามกันให้ได้ในช่วงหน้านะคะ
ตอนนี้พักกันสักครู่แล้วกลับมาเจอกันค่ะ